นี่ครับ ขนาดกุ้งยังตาย
อันนี้เป็นปลา อ่า เริ่มตายนะครับซึ่ง เอาแต่ตัวแข็งๆ
ไอ้ตัวมันแข็งเนาะ อันนี้ตาย แม่น